คุณผู้ชมฮะอยากจะให้ดูข่าวนี้ครับคุณผู้
ผู้ชม ไอ้นี่มันสุดจริง
ธรรมดาผู้ชายเนี่ยนะไปส่องถ่ายใต้กระโปรงเขาเนี่ย

เขาแล้วอะ ผมพูดเกินไปหรือเปล่าอืม ค่ะ
คุณผู้ชมดูนะ เรื่องนี้นะครับ
โอ้โหเพจท็อปเรารักแปดริ้ว
บอกว่ามีลูกเพจท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้หญิงอายุประมาณสักยี่สิบหกได้
ส่งเรื่องมาเตือนภัยเล่าบอกว่า
กรกฎาคมที่ผ่านมา
นี่ดูภาพนี้ก่อนคุณพระราพรรับได้ไหม
ตอนแรกน้องที่เขียนข่าวนี้ผมบอกว่าผมขอดูภาพหน่อย
ไอ้ที่บอกจะมุดเข้าไปในกระโปรงเนี่ยมันเป็นยังไงมันทำได้จริงเหรอ
เออจริงว่ะโอ้โหมันทำทุเลศทุเลศ

คือผู้หญิงคนนั้นที่บอกว่าขอดูกล้องเนี่ยนะครับ
เพราะว่าเขาสงสัยว่ามีอะไรมาโดนขา
ขอกล้องจากสำนักงานใหญ่มาดูหน่อย
ปรากฏว่าส่งมาให้ดูปั๊บภาพไม่ใช่เธอหรอก
แต่เธอหนักใจกว่ากว่าเดิมอีกเพราะเห็นภาพเหล่านี้ฮะ
โอ้โห พอได้คลิปมาจากสำนักงานใหญ่นี่แหละครับ ค่ะ
ภาพที่เห็นคือผู้ชายคนดังกล่าวพยายามใช้กล้องมือถือ

แต่บางอันนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปตอนต้น
มันก้มลงไป แทบจะเอาหัวเข้าไปในกระโปรงอยู่แล้วนะ
ผู้เสียหายไปแจ้งความไว้แล้วครับที่สพเมืองฉะเชิงเซาครับ
ล่าสุดตำรวจจับได้แล้วครับผู้ชายคนนี้เนี่ย
ที่บ้านพักเบื้องต้นแจ้งข้อหากระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุนะฮะ
ต่ำกว่าสิบห้าปีโดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะ
ที่ไม่สามารถขัดขืนได้แล้วนำตัวไปฝากขังโอ้โห

ใช่ฮะไม่รู้ทำมาแล้วกี่คน เนี่ยครับ
ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจผู้หญิงนี่ภัยมันมาทุกรูปแบบจริง
แบบนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนแล้วค่ะสำหรับผู้หญิงนะคะพระนคร